มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ยิงถล่มพลิกอัพกำนัน
เมียกับลูกสาววัยห้าขวบดับคารถ
ส่วนตัวกำนันกับลูกชายวัยสามขวบ
ก็ปางตายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนเรื่องของปมขัดแย้งหรือว่าสาเหตุการฆ่า
ตำรวจกำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าเกิดจากอะไรกันแน่
แต่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดการเกือบจะฆ่ายกครัวแล้ว
เขาบอกว่าโอ้โหเป็นเหตุที่ค่อนข้างจะอุกอาจรุนแรง
โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบนถนนเส้นทางผาตั้งภูชีฟ้าก่อนถึงทางแยก
เข้าบ้านร่มฟ้าทองพื้นที่ตำบลปอำเภอเวียงแก่งจังหวัดเชียงราย
ขออภัยเมื่อกี้บอกขอนแก่นขอโทษทีนะฮะก็เป็นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้
หมายเลขทะเบียนพพคควาย สี่หนึ่งหนึ่งห้า เชียงราย
มีร่องรอยถูกคนร้ายถล่มยิงด้วยอาวุธปืนอากาศคุณ
ถล่มเข้าไปในรถแบบนี้สามสิบนัด
บริเวณด้านหน้ารถแล้วก็ด้านข้างคนขับนะครับ
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือนายทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษหรือว่ากำนันตำบลป.
แล้วก็เป็นประธานชมรมมงค์แห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยลูกชายวัยสามขวบ

แต่ว่าทางด้านของผู้เสียชีวิตมีสองคนครับ
ก็คือภรรยาของกำนันแล้วก็ลูกสาวของกำนัน
ทราบชื่อก็คือนางไหมเยียวงนภาภัยศาล
แล้วก็เด็กหญิงธัญญาพรวัยห้าขวบเท่านั้นเองครับ
ด้านของนายมงคลยอดมณีบรรพฤษ
น้องชายของกำนันทวีศักดิ์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

ที่ผ่านมายังออกไปทำงานให้กับชาวบ้านตามปกติ
และไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครครับ
ด้านของตำรวจภูทรเวียงแก่นเปิดเผยนะครับว่า
ที่เกิดเหตุก็คือถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางลัดไปตามภูเขา
ทั้งสองข้างทางเป็นป่าเขาเลยนะ

แล้วก็ครอบครัวเพิ่งจะเดินทางกลับจากไร่กาแฟ
แล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
ทำให้คนร้ายมีจังหวะยิงถล่มรถของกำนันทวีศักดิ

เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าคนร้ายมีสาเหตุอะไร
แต่ปมหรือว่าคนร้ายเป็นกลุ่มใด
แต่ว่าปมเหตุอาจจะมาจากความขัดแย้งในธุรกิจบางอย่าง
ซึ่งตอนนี้จะเร่งสืบสวนเพื่อติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ส่วนอาการของนายทวีศักดิ์แล้วก็ลูกชายตัวน้อยวัยสามขวบ
ขณะนี้ถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
แล้วก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
สำหรับพื้นที่อำเภอเวียงแก่นนับว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะคุณ
พบการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมาก
ยังเคยเกิดเหตุใช้อาวุธสงครามยิงถล่มกันหลายครั้งแล้วนะครับ